ผมเองอยากจะแนะนำร้านนี้เลยนะครับ

เขาบอกว่าจี๊ดจาดยืนหนึ่งแซ่บเวอร์

ยืนหนึ่งในย่านบางแสน ค่ะ
ร้านนี้กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก

ซ้ำยังอาเดี๋ยวนี้ เฮ้ยอยากกินแล้ว
อยากกินอยากทานไปติดตามกันเลยในช่วงของตลอด กินตลอดกิน
ตลอดกินวันนี้นะครับผมจะพาไปเจอกับร้านอร่อย
แต่ว่ากันว่าร้านนี้เนี่ยนะครับเป็นร้านที่โหดมาก
เรียกได้ว่าถ้าสั่งไม่ดีมีสะเทือนถึงตับไตไส้พุง
นั่นก็คือร้านกุ๊กกิ๊กก๋วยเตี๋ยวสูตรมะนาว
มีความเผ็ดให้เลือกถึงห้าระดับจัดไปเต็มเลย
เพราะฉะนั้นอย่ารอช้าไปชิมกันเลย ครับ
ฮะอ้าว สวัสดี ช่วย สวัสดีครับพี่ช่วยฟังเพลงที่ผมแต่งได้หน่อยได้ไหมครับ
เอองั้นเราไปฟังกันในรถดีกว่า ไปกันเลยครับ อยากฟังจังเลย ดีครับพี่ ครับ
เพลงของคุณเนี่ยขอฟังหน่อยได้ไหมครับ ครับ
ครับพี่ แล้วกาคนที่อยู่ข้างๆตอนบ่ายมี คอยบอกฮัก โอ้ชอบนะ เป็นไงนั่งฟังเพลงในรถผมเยี่ยมเลยใช่ไหม
เสียงดังกระหึ่มสะใจดีครับพี่
ดูสิเพิ่มเสียงนี่ยิ่งดังก็หึมสะใจจะลดเสียงอย่างนี้ก็ได้
มาพร้อมลำโพงรอบคันมากถึงแปดลำโพง
พร้อมปุ่มควบคุมเสียงบนพวงมาลัย
เสียงดังชัดเจนทุกรายละเอียด
แถมยังเพิ่มความสะดวกแก่ผู้ใช้งานอีก
บอกเลยว่าถูกใจสายฟังเพลงแน่นอน
เอาล่ะเพลงก็มีเส้นทางแล้วก็พร้อมแล้ว

เมนูนี่เพียบเต็มไปหมดเลย

ร้านของเราเนี่ยเห็นบอกว่าโหดแล้วครับ

อ๋อสวัสดีครับ ไปคุยด้วย

แล้วก็มาคุณอาณตอนนี้ค่ะ
ปัจจุบันตอนนี้ค่ะ ที่เป็นที่นิยม
ซึ่งตอนนี้ก็จะเป็นของคุณอาเต็มที่เป็นคนทำ แต่สิ่งหนึ่งที่เห็นแล้วมันก็สะดุดตาจริงๆ
กับเมนูต่างที่ไล่ระดับเห็นบอกว่ามีทั้งแบบ
กลาง แล้วมีชื่อเมนูที่มันไม่ซ้ำกันเลยอะ ทำไมต้องทำเป็นแบบนั้นนะครับ ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นลูกค้าที่แบบชอบชอบลองของแปลก

รสชาติที่มั่นคงแล้วก็ลูกค้าชื่นชอบในความเผ็ดของร้านเรา อย่ารอช้าเลยอยากกินแล้วจัดมาเลยดีกว่าครับ ได้ค่ะยินดีค่ะ ว้าวมาแล้วครับเป็นเมนูแสบนครบาลระดับเผ็ดหนึ่งเครื่องแน่นจริง
ก่อนอื่นนะขอชิมก่อนแล้วกันนะรสชาติน้ำซุปเป็นยังไงนะจ๊ะ

อื้อหือ เผ็ดแล้วอะแค่ระดับหนึ่งบอกเลยว่าเผ็ดแล้ว
แต่ว่ามีความเผ็ดที่กลมกล่อมไปได้ดีกับน้ำซุปที่มันหวานหอม
รวมไปถึงความเปรี้ยวเปรี้ยวต้มยำอย่างนี้อร่อยมากเลยครับ
แสบนครบานเผ็ดระดับหนึ่งรสชาติดีกลมกล่อมครับคุณผู้ชมครับ
ผมชอบอะไรรู้ไหมกระดูกหมูอ่อนนะครับ
คือมันตุ๋นมาจนแบบยุ่ยพอดีอะเคี้ยวน้ำกรุบกรุบกรุบ
แล้วมันเข้าได้ดีกับตัวน้ำซุปที่เขาเคี่ยวมาอย่างดี
คือมันมีความหวานอยู่แล้วอะแล้วมีความเปรี้ยวที่ลงตัว
มันเป็นสูตรต้มยำที่ดีจริงคุณผู้ชมครับ
งั้นจัดไปเลยทั้งระดับสามแล้วก็ระดับห้า

ด้านนี้กำลังสามด้านนี้กำลังห้าดูหน้าตาดิโอ้ย

โอ้ยระดับสามคุณผู้ชมครับ
เอาเนี่ยนี่คือระดับสามนะ

เอาจริงปากเริ่มชาแต่ว่าอร่อย
ใครที่ชอบเผ็ดมากแบบนี้ลองทานระดับสามดูผมว่าก็ถูกใจแล้วล่ะ
เอางี้ไม่พอ เราสั่งระดับห้ามาแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูว่าระดับห้าเขาข้นคักในความเผ็ดขนาดไหนครับ
อะไรกันเนี่ยโอ้โหพริกเต็มไปหมดเลย

ดูดิ อืมโอ้โห โอ้โห เผ็ดจริงๆ
ความเผ็ดของที่นี่นะระดับหนึ่งโอเคอร่อยใช้ได้แล้ว

ถ้าเป็นระดับสามที่ผมทานผมรับได้ที่ระดับนั้น
แต่ถ้าไปที่สี่ห้าซึ่งระดับห้าผมทานแล้ว
เอาผมบอกตรงว่าผมทานไม่ได้จริง
ก็มาดิครับมันมันเผ็ดมาก
แต่ว่าใครที่ชอบแบบนั้นอันนี้ก็ไม่ได้ว่ากันนะ
แค่เตือนว่าระดับห้าถ้าใครไม่ไหวอย่าไปทาน
ผมต้องทานเพราะอะไรทานเพื่อชิมให้ได้รู้

คุณผู้ชมมีโอกาสลองมาทานร้านนี้ดู
ผมบอกเลยว่าอร่อยเด็ดจริงเลยครับ
บอกเลยว่าราคาไม่แพงเพราะว่าปกติก็สี่สิบพิเศษ

เจ้าของร้านกันได้ไม่ได้มีแต่ก๋วยเตี๋ยวนะ
ข้าวเขาก็มีข้าวมันกงข้าวมันไก่เขาก็อร่อยเหมือนกัน
ลองมาทานที่นี่ดูนะครับรับรองจะติดใจ
เส้นทางมาร้านง่ายเลยนะครับ
จากกรุงเทพเราขับมาทางบางแสน
และมาทางบางแสนสามซอยสี่
เข้าทางเซเว่นตรงไปที่โคลัมเบียฟิตเนส
ก็จะเจอป้ายร้านและตรงเข้าไปสุดซอยเลยครับ
ให้กับทางร้านเอาไว้เป็นที่ระลึกเลยนะครับ

ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากเลยนะครับ
สัปดาห์หน้าผมและรถคู่ใจของผมนะครับ

ตลอดกินมาชิมถึงที่นี่แล้วต้องบอกเลยว่าร้านกุ๊กกิ๊กก๋วยเตี๋ยวสูตรมะนาว
จริงเด็ดมาก อร่อยจริงเผ็ดมากไหม แซ่บมากด้วย แต่เรื่องของเรื่องแต่ละระดับมีความอร่อยที่แตก
คือบางคนชอบทานเผ็ดจริงอันนี้เข้าใจ
ก็สั่งได้แต่คุณชนะแนะนำว่า